การปากน้ำปลอดภัยขจัดภัยผู้มีอิทธิพลนะครับ
เป็นการเปิดปฏิบัติการร่วมกันระหว่างทหารตำรวจส่วนที่กำลัง
บุกเข้าตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายนะครับประมาณ สิบสี่ จุด
และพบว่าเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีบ้านของอดีตนักการเมืองชื่อดังรวมอยู่ด้วย
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่า
การตรวจค้นในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับ
โดยทหารจากกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์พร้อมกับตำรวจ
นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมาย สิบสี่ จุด
จังหวัดสมุทรปราการครับและจังหวัดฉะเชิงเทรา
เพื่อที่จะกวาดล้างผู้มีอิทธิพลและสิ่งของผิดกฎหมาย
ในชื่อยุทธการคือปากน้ำปลอดภัย
ขจัดภัยผู้มีอิทธิพล
จุดแรกก็เป็นบ้านของนายประชาประสบดีนะครับ
อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสพรรคเพื่อไทย
จังหวัดสมุทรปราการและอดีตแกนนำกลุ่มนปช.
จากการตรวจค้นเนี่ยพบปืนสั้นห้ากระบอก

พร้อมทั้งเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งครับ
รวมทั้งยังมีเครื่องวิทยุสื่อสาร
ลักลอบใช้คลื่นความถี่ของราชการ
ซึ่งนายประชาชี้แจงบอกว่าเอาวิทยุสื่อสารก่อน
วิทยุสื่อสารปืนเครื่องกระสุนทั้งหมดเหล่านี้
มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งวิทยุสื่อสารนั้นก็ติดตั้งเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ส่วนจุดที่สองครับไปตรวจค้น
ก็เป็นบ้านของนายวรชัยเหมะอดีตสส.
พรรคเพื่อไทยและแกนนำกลุ่มนปช.
จากการตรวจค้นก็พบวิทยุสื่อสารสองเครื่อง

พบกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสองนัด
หน่วยงานที่เข้าไปตรวจค้นก็ตรวจยึด
แล้วก็ตรวจสอบเนื้อหานะครับว่าตกลงแล้วเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอก
ศรีวรารังศิพรามนกุลเปิดเผยว่า
ลงพื้นที่วันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล
ที่เร่งให้ปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพล สิบหก มูลฐานความผิด
หากผู้ถูกกล่าวหามีเอกสารการครอบครองที่ถูกต้อง
สามารถจะชี้แจงภายหลังได้นะครับ
ซึ่งนายวรชัยก็ชี้แจงว่าอาวุธที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบ
ไม่ได้เป็นของนายวรชัยพร้อมตั้งข้อสังเกตว่า
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าค้นบ้านตัวของนายวรชัยเองเนี่ยไม่ได้อยู่ภายในบ้าน
ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่นั้นมีเจตนาจะยัดเยียดอาวุธดังกล่าวให้หรือไม่
นี่คือสิ่งที่นายวรชัยตั้งข้อสังเกตนะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ถอดกล้องวงจรปิดที่บ้านออกทั้งหมด
และไล่คนในบ้านออกไปข้างนอกขณะที่กำลังตรวจค้นด้วย
นอกจากนี้นายวรชัยก็ระบุด้วยนะครับ
ว่าตัวเองนั้นไม่ใช่คนที่มีอิทธิพลแค่ทำมาค้าขายไม่เคยใช้อาวุธ
ด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็พูดถึงว่าการตรวจค้นบ้านของนายวรชัยเนี่ย
การตรวจค้นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ

หากมีคนแจ้งเข้ามาต้องดำเนินการตรวจสอบ
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง
เพราะมีบัญชีรายชื่ออย่างชัดเจนนะครับ
และเจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคงเดินหน้ากวาดล้าง

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ